คุณผู้ชมคะลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอก
ยังไม่ได้กลับบ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะ
กับแฟนคลับกลุ่มยูทูปเปอร์และทีมทนายความ
ที่นครราชศรีมาค่ะวันนี้เนี่ยได้มีการนำเงิน
ส่วนตัวกว่าหกพันบาทนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ในการเตรียมเมนูข้าวขาหมู
เลี้ยงผู้เท่าผู้แก่ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์ที่โพกลางที่โคราช
แล้วก็รวบรวมเงินบริจาคมอบให้กับเจ้าหน้าที่เอาไว้ใช้จ่ายด้วย
ป้าแตนเนี่ยทำบุญไว้ห้าร้อยลุงพลสองร้อยแฟนคลับห้าพันบาท
ก็ทางตัวแทนผู้สูงอายุก็ร้องเพลงอวยพรขอบคุณนะคะ
พอเลี้ยงข้าวผู้สูงอายุเสร็จก็ไปไหว้ย่าโมแล้วก็แยกย้ายกัน
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับที่นายอัจฉริยะออกจากพื้นที่บ้านกอกพอดี

ทีนี้ค่ะก็เลยมีการถามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านายอัจฉริยะจะมีการร้องเรียนปปง.
ให้มีการตรวจสอบเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์
ตรวจสอบไปยังออยไปยังปคปว่าเข้าขายโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า
ประเด็นนี้ลุงพลบอกว่าสิ่งที่ลุงพลโฆษณาไป
ก็พูดทุกอย่างตามที่เจ้าของสินค้าบอกให้พูดก็แค่นั้น
อกจากนี้มีประเด็นที่ว่าเมื่อวานนี้นายอัจฉริยะ
ขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ทำพิธีปักทูบห้าดอกถอนคำสาปที่ลุงพลปักทูบกลับหัวค่ะ
เรื่องนี้ลุงพลจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เราเราเราคิดว่าเราจะมาแค่สองคืนอยู่แล้วนะส่วนตัวเขาเนี่ยไม่ไม่รู้หรอกว่าจะจะอยู่กี่วันหรือว่าอะไร
คือเขาจะไปมันก็เรื่องเขาไม่ได้เกี่ยวกับลุงพลอยู่แล้วถึงเขาไปลุงพลอยู่บ้านลุงพลก็ใช้ชีวิตตามปกติ
มันจะไปผิดอะไรปปงอะไรนะครับปปงมันเรื่องการฟอกเงินนะครับ
มันจะต้องมีเจตนาที่จะยักย้ายถ่ายเททรัพย์ฟอกเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คืออย่างที่บอกครับคนแจ้งเนี่ย จะไปแจ้งอะไรก็ไปแจ้งได้นะครับแต่ถึงเวลาต้องรับผิดชอบด้วย
ในเมื่อถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาแจ้งตอนที่เขาโอนให้กับลุงพลใช่ไหมครับ
ถ้าโดยเสน่หาคือเขาต้องให้เราเป็นการส่วนตัว แต่ว่านี่เขาให้ตามวัตถุประสงค์ว่าอยากจะไปทำบุญนะครับ
จะไปทำอะไรก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สินค้าที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับแล้วก็เป็นการไลฟ์สดทางยูทูปเบอร์อย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงอันนี้ก็ต้องให้ ทางสคบนะครับตรวจสอบว่าเราโฆษณาเกินจริงไหมครับ
โฆษณาไปตาม เจ้าของแบรนด์ท่านเจ้าของแบรนด์ท่านก็มาด้วยแล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆกับเจ้าของแบรนด์ครับ
เขาเชื่อเขาเชื่อด้วย มี
มีความเชื่อทูบห้าดอกด้วยหรอครับ อันนี้ต้องต้องให้ท่านอธิบายเองเนาะเราก็ไม่ทราบครับเราไม่ทราบเหตุผลของท่านครับ
อันนี้อันนี้ต้องไปดูไลฟ์สดท่านแรกนะว่าท่านพูดอะไรไปบ้าง
ว่าตั้งแต่แรกวันแรกเลยนะครับอย่าลืมว่าอัจฉริยะเนี่ยออกมาไลฟ์สดเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาพูดในธรรมนองว่าเหมือนกับน้องชมพู่เนี่ยถูกไม้ไม้ประยมนะครับ
ตีจนตีจนเสียชีวิตทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยแล้วคนก็พุ่งเป้าไปที่แม่น้องชมพู่นะครับ
แล้วพอตอนหลังมาเนี่ยก็มาเรื่องเหล็กไหลแล้ววันนี้ตอนนี้มาเรื่องศัยศาสตร์
คือเอางี้เรื่องพวกนี้เราไม่ให้ความสำคัญ
อันนี้ประเด็นนึงนะส่วนอีกประเด็นนึงที่ก็ต้องถามป้าแตน
ป้าแตนตอบเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีของป้าแตนที่มีคนนำไปโพสต์แล้วก็ขอรับบริจาค
แตนก็บอกว่าก็ยืนยันตั้งแต่ต้นว่าใครที่อยากได้เงินคืนก็ส่งหลักฐานมายินดีคืนเงินให้
ก็ต้องรู้สิว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่มีใครโอนไปเท่าไหร่ยังไงบ้าง
แต่ป้าแตนก็พูดออกมาว่ายังไม่ทันได้ดูนะคะว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่อย่างไร

ส่วนกรณีที่นางสาวจูนแฟนคลับที่นำบัญชีป้าแตนไปโพสต์ขอรับบริจาคอะค่ะ
ก็จะมีการรวบรวมหลักฐานการโอนเงินจากแฟนคลับที่โอนเงินไปให้

ใครอยากได้เงินคืนก็พร้อมจะคืนหรือไม่

ทีนี้ค่ะก็มีการถามเพิ่มเติมว่าเนี่ยมันมีคนทวงเงินมา
ก็ทีมข่าวของเราก็เอาข้อความให้ดูเลยนะคะ
ทีนี้ทางลุงพลกับป้าแตนจะตอบประเด็นนี้อย่างไร

ป้าแตนได้ขอจากทางธนาคารออกมาแล้วว่ามีใครโอนเข้าออกเท่าไหร่ครับ
ก็ยื่นให้ทนายแล้ว ใช่ statement ของแล้วแต่ว่ารู้ยอดเงินแล้ว ใช่
ไม่ได้ดูหรอกค่ะป้าก็เขาให้มาก็ใส่ซองมา
ยังไม่ให้เปิดดูก็มาที่นี่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยป้ามอบให้ทนายสมเกียจไป
แล้วนะคะ อันนี้คือหลักฐานนี่ที่เขาเขาขอเงินจากป้าแตนนะที่เขาทวงนะ อะไรคะ อันนี้ใช่เฟซลุงป่ะ ใช่ใช่ใช่ ดูนะนี่นี่ให้ดูนะ บัญชีของป้าแตนก็คือเขาเขาทวงนี่ให้ดู ใช่ ใช่เฟซตัวนี้ ขอเงิน บัญชีไหนคะ ไหนอันนี้มัน
ฝั่งลุงตอบหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้เป็นฝั่งเขามาอย่างเดียวเลย อืม เขาทวงแต่บัญชีเขามีไหมอะไป ใช่ค่ะ ครับ ก็ต้องให้เขาเอาสลิปมายืนยัน นะครับ

คือช่วงหลังเนี่ยคือประมาณว่ามีผู้ที่เอาบัญชีป้าแตนเนี่ย
บัญชีสองบัญชีเนี่ยไปโพสต์เปิดรับบริจาค

ก็เลยมีคนบางคนเขาบอกเขาอยากได้คืนอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ทนายที่ป้าแตนบอกว่าได้ให้ช่วยเหลือดูแลเรื่องของบัญชีนะฮะ
ตอนนี้ที่ไปแจ้งความไว้ด้วยเนี่ยนะครับ
คือทนายสมเกียจโรจนวรกมลนะครับ

วันนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันนะครับ
บอกว่าป้าแตนแสดงความจำนงให้ดำเนินคดีกับเพจเฟซบุ๊ก
ที่นำเลขบัญชีป้าแตนไปเผยแพร่
แล้วมีคนโอนเงินเข้ามาจนเกิดความเสียหาย
เบื้องต้นมีกว่ายี่สิบเพจที่ไปทำแบบนั้นนะครับ
ยืนยันว่าป้าแตนไม่ได้ประสงค์ดำเนินคดีกับคนที่บริจาคเงินให้
ส่วนที่มีการไลฟ์ไปของทนายสมเกียจนะครับบอกให้เวลาพยาน
ในคดีแจ้งความเท็จเจ็ดวันให้กลับมาแก้ไขเรื่องราวให้ถูกต้อง
เพราะพยานคนนั้นได้พูดคุยกับตัวทนายสมเกียจสองสามครั้งในข้อเท็จจริงที่ต่างออกไป
จึงอยากให้มายืนยันว่าข้อมูลไหนเท็จจริงกันแน่ยืนยันว่าไม่ใช่การข่มขู่นะฮะ
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการให้การให้ปากคำของพยานคนนี้นะครับ มีการเขียนสคริปต์หรือมีใครบอกให้พูดหรือไม่
ขอให้ออกมาแก้ไขและต้องยอมรับกับผลที่จะตามมาหากไม่แก้ไข
เป็นด้วยว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจูนหรือคุณจอจานที่คุณอ้างว่าชื่อจูนเนี่ย
กังวลผมว่าเขากังวลเกินไป
แต่อยู่ดีเขามาที่กรอกผมเซอร์ไพรส์นะ
เพราะจริงคุณจูนเองก็รู้ตัวดีอยู่แล้วเคยคุยกับผม
ก็กลับมาแก้ไขในสิ่งที่มันบกพร่องไง

อย่าไปพูดตามสคริปต์อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่ดาราเด้อ
แล้วก็จะขอยืมแหมคำพูดของคุณพิมพ์ริพายหน่อยเนอะ

ตัวเงินลูกเดียวแล้วเอาไปทำบุญเอา
ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องไม่ไม่มีไม่มีครับคนบริจาคไม่เคยเลยครับ ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะฮะยืนยันอีกแล้ว แต่ว่าคนที่จะขอเงินบริจาคคืนจากลุงพลป้าแตนเนี่ย
นายสมเกียจยืนยันว่ามันขอคืนไม่ได้นะฮะเพราะถือว่าเป็นการให้โดยเสน่หาบริจาคมาแล้วเนี่ยผู้ที่ได้รับ
จาคเขาก็เอาไปใช้ในวัตถุประสงค์ต่างตามที่บริจาคกันมาเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ